ไปดูหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะ
แต่ว่าก็เชื่อว่าหลายครอบครัวก็อาจจะเคยประสบปัญหาแบบนี้ค่ะ
คือเป็นคลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ไว้นะคะ
พ่อที่เลิกรากับแม่ไปแล้วแยกกันอยู่ไปแล้ว
อยู่มาวันหนึ่งกลับมาที่บ้านมาหาอาม่า
ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นแม่บุญธรรมของเขานะ
แล้วก็บังคับอาม่าบอกให้ถอดสร้อยข้อมือทองคำให้กับเขา
คนในบ้านทนไม่ไหวต้องอัดคลิปแล้วก็เรียกตำรวจมาเพื่อควบคุมค่ะ

แจ้งดิ ขโมยของทรัพย์สินของกูนั่นน่ะกูไปปล่อยเฟิร์น แล้วมึงทำ อะไรมึง ไอ้เฟิร์นอย่าไอ้เฟิร์น
เจอแน่ มึงเจอแน่
มันเอาสร้อยไป กูไม่ได้ขโมย ทำร้ายร่างกายกูก่อนสิ เบน เบนหยุดเบนหยุด

เป็นอยากอ้าวเป็นลูก

นี่คนเคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อนนะ ถึงขั้นต้องแจ้งตำรวจมาระงับเหตุแล้วคือสภาพที่เห็นคือ นั่นสิฮะ
คือแกะสร้อยข้อมือออกจากข้อมือของเนี่ยคุณแม่วัยชราเนี่ยนะคะเนี่ยสภาพเนี้ย อืม
คือตำรวจมาถึงปุ๊บเขาก็พยายามเจรจาให้ผู้ชายคนนี้ค่ะคืนสร้อยหนักหนึ่งบาทที่ถอดออกไปจากข้อมืออาม่า
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมคืนบอกว่าอาม่าเป็นแม่บุญธรรมเขาแล้วแม่บุญธรรมเขายกให้เขาแล้ว
เขาบอกในคลิปไงว่าแม่ก็จะถอดให้เขาอยู่แล้วอะ อืม
เขาว่าอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายอาม่าไม่อยากให้ลูกถูกจับ ก็ยกสร้อยข้อมือให้ไป อืม
ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะ
แล้วอาม่าก็ใช่อาม่าก็ตัดสินใจยกสร้อยข้อมือให้ไปด้วย
ก็เลยทำได้แค่เชิญตัวผู้ชายคนนี้ออกไปจากบ้านหลังนี้
หญิงสาวคนถ่ายคลิปเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
แต่ก่อนเล่าขอพูดก่อนว่าไม่รู้จะหาคำด่าอะไรมาด่าได้อีกแล้ว
ผู้ชายในคลิปคือพ่อ พ่อที่เคยโกงครอบครัวจนหมดตัว
จนตอนเนี้ยกลับมางอกเงยได้ก็เพราะแม่
กับแม่ก็แยกกันอยู่ก่อนที่จะแยกกันอยู่
แม่แบ่งเงินให้พ่อคนนี้ล้านห้าแต่พอใช้เงินล้านห้าหมด
จะกลับมาขอเงินใหม่อีกรอบแม่ก็ไม่ให้แล้ว
พอไม่ได้เงินเลยมาปลดสร้อยทองที่ข้อมืออาม่า
อย่างที่เห็นในคลิป โอ้โห อะ อืม
คนเคยเป็นครอบครัวเดียวกันเนอะนะ
อยากให้นึกถึงตอนที่ตัดสินใจเป็นครอบครัวกันนะเออนะฮะ